ที่เราจะไปรับชมบรรยากาศสดเนี่ยนะคะ
แน่นอนว่าตอนนี้น้องก็ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งกำหนดการเดิมเนี่ยจริงตามแผนการเนี่ยนะคะ
น้องจะออกจากโรงพยาบาลคือพรุ่งนี้พฤหัสบดีที่ สิบเก้า

เพราะว่าน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตใจเข้มแข็งดี
วันนี้ก็เลยมีพิธีทำพิธีส่งน้องกลับบ้าน

แต่ว่าเอาล่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปดู
ภาพบรรยากาศสดความเคลื่อนไหวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตร

บรรยากาศที่ด้านหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ที่ประชาชนใกล้เคียงนะคะ
รวมไปถึงสื่อมวลชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ต่างมารอทำข่าวนะคะ
หลังจากที่ทางโรงพยาบาลได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าจะนำน้องทั้งสิบสามคน
เดินทางออกจากโรงพยาบาลในเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งณตอนนี้นะคะเวลาผ่านไปประมาณห้าสิบนาทีแล้วนะคะ
แต่ว่าด้านหลังของดิฉันค่ะความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
จะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะมีการมารวมตัวกัน
แล้วก็ยืนอยู่ด้านหน้าของประตูหนึ่งนะคะด้านหน้าโรงพยาบาล
รวมไปถึงมีประชาชนนะคะที่ทีมข่าวได้เข้าไปพูดคุยเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่า ได้มารอนะคะในการที่จะ รอชมโฉมหน้าทั้งสิบสามคนนะคะ
เพื่อที่จะอยากจะรู้นะคะว่าน้องนั้นมีสีหน้าท่าทางเป็นยังไงบ้างนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะ
ความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะว่าทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ
รวมไปถึงประชาชนใกล้เคียงนะคะก็ยังคงต่างตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
ที่จะชมชมหน้าทั้งสิบสามคนทีมหมูป่านะคะซึ่งเอ่อเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้นะคะ
เราก็ได้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะก็เราได้สังเกตเห็นเลยค่ะว่าเจ้าหน้า
อยู่ตลอดเวลา แน่นอนค่ะว่าประตูหนึ่งด้านหน้าโรงพยาบาลเชียงราย
ประชานุเคราะห์ฝั่งถนนสนามบินสื่อมวลชนจากหลายสำนักนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจะใช้ช่องทางในการนำน้องๆและโค้ชทั้งสิบสามคนเดินทางออกจากโรงพยาบาล
เนื่องจากเป็นจุดเดียวกันกับที่น้องและโค้ดรวมสิบสามคน
ถูกลำเลียงมาที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ประกอบกับบริเวณนี้นะคะประตูหนึ่งนั้นมีพื้นที่แล้วก็มีความเหมาะสม
ในการที่จะเคลื่อนย้ายแล้วก็นำส่งน้องรวมไปถึงโค้ดเดินทางออกมา
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
หรือว่าจุดที่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในช่วงเย็นวันนี้นั่นเองค่ะ
นอกจากบรรยากาศล่าสุดแล้วนะคะเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ดิฉันก็ได้สังเกตเห็นพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือว่าหมอภาค
ได้เดินทางมาออกมาจากโรงพยาบาลด้วยนะคะก่อนที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่พยาบาล
ถึงการเตรียมความพร้อมแล้วก็เดินทางขึ้นรถตู้
เพื่อที่จะเดินทางไปยังบริเวณของอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
เพื่อต้อนรับน้องน้องนะคะโดยมีรายงานค่ะว่าหมอภาคนั้นได้ขึ้นไปเยี่ยม
แล้วก็ให้กำลังใจน้องและโค้ดเพื่อบำบัดจิตใจไม่ให้ทุกคนเกิดความเครียด
หากจะต้องมาพบปะกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรวมไปถึงสื่อมวลชนทั่วโลกนะคะ
ที่คาดว่าจะมาร่วมงานแถลงข่าวส่งน้องๆกลับบ้านในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนของจังหวัดเชียงราย
ก็ได้ทยอยเดินทางมาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อที่จะร่วมกันเตรียมความพร้อมในส่วนของการพาน้องและโค้ชทีมหมูป่า
เดินทางไปยังจุดแถลงข่าวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการปิดการจราจรตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการให้ผู้ปกครองนะคะได้เดินทางมารับนักเรียนนะคะที่โรงเรียนบริเวณนี้นะคะ
เป็นจุดที่ตั้งของโรงเรียนบ้านสังโค้งนะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก
รวมไปถึงอำนวยความสะดวกในส่วนของคณะทีมจิตแพทย์นักจิตวิทยาสหวิชาชีพของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ที่กำลังเตรียมนำน้องนักฟุตบอลและโค้ชทั้งสิบสามคนเดินทางออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ
ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่ห้องประชุมคสชานภายในอาคารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ
แน่นอนค่ะว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะคาดว่าความเคลื่อนไหวบริเวณนี้นะคะเจ้าหน้าที่คงจะ
ทยอยนำน้องๆทั้งสิบสามคนนะคะลงลิฟต์มาจากบริเวณของอาคารสิบสี่ชั้นนะคะ
เพื่อที่จะเดินทางออกมาแล้วก็มาขึ้นรถพยาบาลนะคะเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลนะคะได้มีการบอกค่ะว่า
จะนำน้องๆขึ้นรถพยาบาลนะคะเพียงหนึ่งคันแล้วก็เดินทางผ่านไปยังเส้นของถนนสนามบินนะคะ
เพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนที่เชื่อมต่อไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นจุดแถลงข่าวนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานออกมาอีกค่ะว่าน้องๆนะคะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่จะโชว์
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะถ้าตรงนี้มีความเคลื่อนไหว
เดี๋ยวเราจะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ระวิการแก้ววิจิตรายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ขอบคุณคุณระวิการแก้ววิจิตรแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
นั่นก็เป็นภาพบรรยากาศแล้วก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดสด

คุณระวิการบอกว่าเมื่อสักครู่เห็นคุณหมอภาคมาที่โรงพยาบาลด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วก็คุณหมอภาคจะเป็นหนึ่งในทีมที่แถลง

สาม คน นอกจากมีคุณหมอภาคแล้วยังมีจิตแพทย์
แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ

นาฬิกาตรงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะหกโมงเย็นรายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะ